นึกว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่กลับมีดราม่าค่ะคุณผู้ชม
เมื่อมีแฟนคลับคนนึงเขาโพสต์เรื่องราวผ่านโซเชียลเอาไว้แบบนี้นะคะ
กลับถูกตำรวจพูดไม่ดีใส่ถึงบิ๊กปานระวัตรหนึ่งในสมาชิกที่เสียชีวิตไปแล้ว
แฟนคลับก็ได้โพสต์ระบายนะคะซึ่งบีมเองเนี่ยก็ถึงกับน้ำตาคลอเมื่อเห็นข้อความ
งานนี้ค่ะเรามีโอกาสได้เจอหนุ่มแดนเขาก็เปิดใจว่าเสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้
แฟนคลับที่โดนโกงแล้วก็มีคนพูดถึงบิ๊กในทางที่ไม่ดีค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องที่เจอเรื่องนี้นะครับ
มันก็จะมีมิจฉาชีพมากมายนะครับที่หาช่องว่างตรงนี้แหละนะครับในการที่จะแบบ ทำเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง
มีความรู้สึกกึ๊กนิดนึงกับข้อความเกี่ยวกับแบบสมมุติมีเจ้าหน้าที่พูด อะไรอย่างนี้
คือเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงมันแบบว่ามันก็ไม่สมควรนะครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องจริงการที่มีใครพูดถึงเราหรือคนที่เรารักแบบในแง่มุมที่มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เราแน่นอนเรามีความรู้สึกที่ไม่ค่อยโอเคอยู่แล้ว
คือการเห็นภาพของสามคนให้เยอะที่สุดหรือบอกเล่าเรื่องราวของสามคนให้มากที่สุด
คือถ้าเป็นตามจริงอย่างที่เจ้าหน้าที่เขาบอกนะก็จุกอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าทำไมบัตรแพงจังตั้งแปดพันกว่าบาท
แฟนคลับเขาก็บอกว่าเออราคาประมาณนี้แหละนะคะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ๊ยสงสัยต้องจุดทูปเรียกมามั้ง
นั่นแหละก็ทำให้แฟนคลับรู้สึกไม่โอเคกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการพูดมากกว่านี้อีกนะ
พูดออกอากาศไม่ได้แล้วเดี๋ยวเจ็บใจกันไปเปล่านะคะ